เราจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์บนท้องถนน

ทีนี้แถวลำลูกกาที่ปฐุมธานีเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ระหว่างรถแท็กซี่กับหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งนะฮะ

แท็กซี่เนี่ยขับแล้วแบบน้ำเนี่ยไปกระเด็นโดนเขา
แต่แท็กซี่บอกเขาไม่ได้ตั้งใจ อ่าเนี่ย
ตามไปถามกันไปถามกันมาเนี่ยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยนะครับ
ถ่ายอยู่ ไปช่วยเขาเคลียร์หน่อยดิจบได้ก็จบ
มีชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้ฮะ ค่ะ

ภรรยากับลูกลงไปด้วย
อีกคนนึงก็เป็นนุ่มส่งอาหารนะฮะเป็นรายเดอร์นะครับทุกผู้ชมครับ
เจมอยวีพัฒน์นะครับที่เอาคลิปมาลงเอาไว้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสวัยประชาราชที่ลำลูกกาคลองสี่ปฐุมธานีนะครับ
คือคนที่เขาโพสต์ข้อมูลเอาไว้เขาก็ให้ข้อมูลกันเป็นสองฝั่งอะนะ
ฝั่งของรายเดอร์หนุ่มเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยขี่รถไปแล้วแท็กซี่เนี่ยขับแล้วเหยียบน้ำใส่เขาเปียกทั้งตัว
ก็เลยพยายามตามไปถามสุดท้ายเนี่ยเขาจอดรถลงมาแล้วก็มาต่อยด้วยนะครับ
ฝั่งของผู้หญิงสองคนเนี่ยที่มากับแท็กซี่บอกว่าไม่ได้ต่อย
แต่เขาไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
แต่ฝั่งครอบครัวของโชเฟอร์แท็กซี่เขาก็ชี้แจง เขาก็โพสต์ชี้แจงนะครับ
บอกไม่ได้มีเจตนาขับรถไปเหยียบน้ำกระเด็นใส่หนุ่มเขาเลยนะหนุ่มรายเดอร์คนนี้นะ
เปิดกระจกขอโทษแล้วด้วยแต่เขายังตามมาด่าไม่เลิกจนจอดรถลงไป
คือ ต่อยอะต่อยจริงแต่เงื้องหมัดไปแล้วเนี่ยมันไม่โดน มันไม่
โดนไม่ได้เจ็บอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้รุมด้วยเมียกับลูกสาว
นี่ไม่ได้ลงไปลุมนะแค่ลงไปห้ามพ่อเท่านั้นแล้วไปเสียค่า
ปรับที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญ
สุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ ถนน
กรกฎนะฮะคือคุณกรกฎเนี่ยบอกว่าเขาถูกแท็กซี่เหยียบน้ำ
กระเด็นใส่ตั้งแต่ช่วง โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตนะครับ
เขาก็เลยขี่รถตีคู่เพื่อไปถามแท็กซี่ว่าขับรถยัง
ได้ยังไงแล้วก็มีปากเสียงกันมาระยะทางร่วมห้าร้อยเมตร
ก่อนที่แท็กซี่คันนี้จะหักรถเข้าข้างทางแล้วลงมาแล้วก็มา
คุยกับเขาแต่ไม่ได้มีการขอโทษอะไรเลยกลายเป็นว่ามีปาก
เสียงกันหนักขึ้นแล้วเขาบอกแท็กซี่เนี่ยใช้กำปั้นเนี่ย ทุบ
เข้ามาที่หน้าผากเขาอย่างแรงเขาก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งขอความ

แค่อยากให้เขาแบบได้จำว่าการที่ทำอย่างนี้กับคนอื่น
มันมันไม่ใช่แค่เสียห้าร้อย ตำรวจก็ขอปรับเขา หนึ่งพัน บาทผม
ก็ถือว่ามันก็โอเคเขาก็จะได้จำแต่ไม่ เขาก็ไม่จ่าย
ค่าปรับจนเขาหนีหายไปหลายชั่วโมง กว่าตำรวจจะต้องมานั่ง
ตามจับเขากลับไปจ่ายค่าปรับอีก เขาหนีไปทำไมไปหาตังค์ด้วย เขาอ้างว่าเขากลับมาเอา
เงินกับลูกสาวแต่ลูกสาวเขาไปโรงพักด้วยกันหมดทั้งครอบครัว
เขาเลยอยากให้เขาขอโทษเขาจะได้เห็นว่าแบบโอ้โหสภาพผมมันมันไม่
ได้ ใช่ไม่เปิดกระจกมาก็ไม่ขอโทษ ลูกสาว เขาไม่ได้แบบแสดง
เขาบอกว่าเปิดกระจกมาขอโทษไม่ได้ขอโทษ คือคุณถามแค่
ว่ามันเป็นอะไร เป็นอะไรอะมันเปียกทั้งตัวมันเป็นอะไรอะคุณ
จะพูดยังไงก็ได้คุณแค่ไม่ได้เปียกอะมันเหมือนผมมาขับรถ
มาจะรีบไปไหนจะมาแซงทำไมถ้าไม่แซงก็ไม่เปียกแล้วอะไรอย่างนี้
มันไม่ได้แซงมันอยู่กันคนละเลนถ้าคุณขับเบาผมก็

ทีนี้ฟังทางฝั่งแท็กซี่บ้างนะครับแท็กซี่เนี่ยชื่อนายธนพล
นะฮะอายุห้าสิบหกปีนะครับโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยตีก็โทรไปคุยด้วย นะ ค่ะ
เขาบอกว่าขับรถมาดีแต่อีกฝ่ายนึงขี่จักรยานยนต์แซงขึ้น
มาเองนะน้ำมันก็เลยกระเด็นไปใส่ ตอนนั้นพอเขาถามมาก็ได้ถาม
กลับไปว่าเออแล้วจะให้เขาทำยังไงแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่
บอกว่าจะเอายังไงเอาแต่ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายบอกว่าให้
หยุดด่าเหอะนะแต่อีกฝ่ายก็ไม่หยุดสุดท้ายเขายอมรับว่าเขา
โหแต่ไม่ได้ต่อยคือใช้มือเนี่ยผลักเข้าไปแต่มันพลาดไปโดน
ศีรษะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวฟังนะฮะ ที่ว่าผมหนีผู้กอง
คือพอตำรวจมาเนี่ยทางฝั่งรายเดอร์หนุ่มบอกแท็กซี่จะหนี
จ่ายค่าปรับนะสพคูคศบอกว่าก็แจ้ง
ข้อหากับทางฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่ไปนะฮะ
เพราะมันมีคลิปตรงเนี้ย จังหวะตรงเนี้ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับก็ปรับไป หนึ่งพัน บาทนะ ฮะ โอ้โหนี่ อื ม อะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดู